ค่ะคุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปหนึ่งค่ะแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลแล้วเราก็ตามความคืบหน้าให้นะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางเมืองหัดใหญ่มีผู้ชายคนนึงขี่รถจักรยานยนต์มานะคะใส่หมวกกระน็อคมาเลยอยู่ดีมาจอดหน้าร้านซ่อมรถจักรยานยนต์แล้วก็เดินเข้าไปชักมีดดาบขึ้นมาไปฟันคนที่เขาเป็นช่างซ่อมรถจักรยานยนต
เขาก็สู้กัน สุดท้ายคนที่บุกเข้ามาเดี่ยวๆมาทำร้ายเขาเนี่ยสู้ไม่ไหวพยายามจะหนีกลับไป แต่ช่างที่เป็นช่างซ่อมรถจักรยานยนต์

จะรุมจับให้ได้คนนี้ก็หนีไปทิ้งรถจักรยานยนต์ตัวเองเอาไว้เนี่ยแบบนี้ค่ะ

แต่ในอู่มีช่างหลายคนไง
คือช่างด้วยแล้วอุปกรณ์อุปกรณ์ใช่ไง

ใช่เขาบาดเจ็บสาหัสนะ เนี่ยค่ะ โอ้โห

แล้วก็บรรยายว่ารบกวนเพื่อนแชร์ให้ด้วย
พอดีว่ามีคนใช้ดาบมาฟันช่างที่ร้านช่างวัย
บุคคลอันตรายเจอที่ไหนติดต่อมาครับ
คนโดนฟันอาการสาหัสช่วยกันแชร์หน่อย
ความจริงก็พยายามจะมาขี่มอเตอร์ไซค์ตัวเองนะ
เห็นไหมเนี่ยอันนี้จะขี่จักรยานยนต์หนีไม่ได้แล้ว
ก็เลยต้องไปเลย เราก็เลยให้ทีมข่าวของเราติดต่อไปที่คนโพสต์คลิปนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเมื่อวานร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ผู้ชายที่ถือดาบมาเนี่ยชื่อว่าในเคทุ่งใหญ่ เป็นคนตำบลทุ่งใหญ่ นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันก่อนคือก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยมีเด็กในร้านเดินครับ ไปชนในเค
จากด้านหลังแต่ก็ขอโทษขอโพยอะไรกันไปแล้วนะ
คิดว่าเรื่องจบแต่ก็ไม่รู้ทำไมอยู่ดีในเคบุกเดี่ยวมาก่อเหตุแบบนี้
จู่จอดรถจักรยานยนต์เดินเข้าไปไม่พูดพร่ำทำเพลงชักดาบขึ้นมาฟันเลยอะ
ตัวช่างที่เขาถูกดาบฟันเขาก็ป้องกันตัวแล้วก่อนหน้านี้ในเคเคยมาเมาอารวาสที่ร้านอยู่หลายครั้ง
ตำรวจจับไปแล้วหลายครั้งนะหลายครั้งเลย
พอคลิปนี้ถูกเผยแพร่อยู่ในโลกออนไลน์เนี่ยนะคะคนมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
แล้วก็ขุดคุยประวัติผู้ชายที่มาก่อเหตุในเคทุ่งใหญ่คนนี้
มีการเอารูปมาโพสต์แล้วคนก็มาแสดงความคิดเห็นเยอะเลยว่าอ๋อรู้จัก
บางคนก็บอกว่าคนก่อเหตุคนนี้เหมือนกับคนคลุ้มคลั่งสติไม่สมประกอบเลยนะ
เขามีบัตรผู้ป่วยนะตำรวจจับไม่ได้เขาป่วยทางจิตอะไรแบบนี้นะคะ ครับ
ก็เลยอยากจะให้ตำรวจจับตัวมาดำเนินคดีทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่อู่เนี่ยค่ะ
อู่ที่เกิดเหตุเนี่ยที่ร้านอู่ไวอะไหล่ บริเวณสี่แยกอู่ไวถนนคลองเปล
อยู่ที่เขตเทศบาลเมืองคอหงอำเภอหัดใหญ่นะคะไปพบกับคนถ่ายคลิปเลยค่ะ
ชื่อว่านายนัทธพรแก้วชูเชิดเขาเป็นคนถ่ายคลิปเขาอยู่ในเหตุการณ์เขาเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง
เขาเล่าว่าปกติในเคคนก่อเหตุเนี่ยนะก็มานั่งที่อู่นี้เป็นประจำนะ
ก็รู้จักกับช่างในอู่นี่แหละค่ะสาเหตุที่มีเรื่องกันก็เพราะว่ามีช่างคนนึงไปเดินชนในเค
ในเคก็เลยไม่พอใจก็โวยวาย นายสมชายเป็นช่างในอู่ก็เลยไล่ให้กลับบ้าน
ในเคก็ยิ่งไม่พอใจ ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปนะครับ
ขี่กลับมาเอามีดมาด้วยอะอืม
เข้ามาฟันนายสมชายที่ไล่ให้ออกไปจากอู่อะ ก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างในคลิปอะค่ะ
นี่เดินเข้ามาเนี่ย
คนที่ชื่อว่าเกียร์มันมันเข้ามาที่ร้านเข้ามาที่ร้านแล้วก็มันมานั่งอยู่ประมาณตรงเนี้ย
แล้วก็มีช่างรุ่นน้องอะเขาเดินไปชน ใช่พอเขาเดินไปชนปุ๊บ
แล้วก็ช่างพี่ชายอะเขาบอกว่าเออเขาขอโทษแล้วขอโทษอะไรแล้วใช่ไหม
แต่ว่ามันไม่พอใจแล้วแล้วมันก็เลยช่างชายก็ไล่ให้มันกลับไป
แล้วพออีกวันนึงเนี่ยมันก็มาก่อเหตุเลยครับพี่ มันมา
พอมันมาก่อเหตุปุ๊บก็เนี่ยมันก็ชักมีดมาก็ฟันเลย
ไล่ฟันเลยสาเหตุที่ว่าที่ว่ามันไม่พอใจใช่ไหมพี่
คือน่าจะเป็นที่ว่าช่างชายไล่มันกลับไปอะครับ มันเป็นคนพูดไม่ไม่รู้เรื่องอะพี่
ไอ้คนนี้มันมันมามันมาที่ร้านบ่อยมันมาแล้วมันชอบมาโวยวายไปเนี่ย
ลูกพี่เคยแจ้งตำรวจไล่มันไปครั้งแล้วแต่ว่ารอบนี้มันมา
มันมาแล้วก็มันพาดาบมามาฟันเลยครับ อืมก็เนี่ยช่างสมชายเป็นคนไล่
ในเคให้กลับบ้านในเคก็เลยโมโหขี่รถออกไปขี่กลับมา
เอามีดมาฟันช่างสมชายเลยอะครับผู้บาดเจ็บคือช่างสมชาย
ชื่อว่านายสมชายนามรักนะคะอายุสี่สิบแล้วเป็นช่างในร้านนี่แหละ
ถูกฟันเข้าที่หัวสองแผลหน้าผากแผลหนึ่งมืออีกแผลหนึ่ง
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลหัดใหญ่ หลังเกิดเหตุทางร้านแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะ
ที่สภหัดใหญ่แล้วก็ยึดรถจักรยานยนต์ของในเคที่จอดทิ้งไว้ด้วยนะ
เนี่ยค่ะฮอนด้าเวฟหมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่ยหญิงหกหนึ่งสองสามสงขลา
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจชุดสืบสวนสภ.หัดใหญ่จับกลุ่มในเคได้นะคะ
ในเคอายุสามสิบสี่บ้านอยู่ในตำบลทุ่งใหญ่
เขาเลยเรียกกันว่าเคทุ่งใหญ่ นำตัวมาสอบสวนค่ะ
แต่พ่อของในเคก็มาด้วยตามร่างกายในเคเองก็มีบาดแผลฟกช้ำ
มีรอยถลอกเยอะเลยเพราะว่าถูกช่างที่เขาแบบสู้กลับอะ
ช่างก็อยู่ในอู่ก็หลายคนอะ ในเคมีบัตรคลินิกจิตเวชค่ะ
ของโรงพยาบาลหาดใหญ่คือพกติดตัวเอาไว้ตลอดนะคะ
หลังจากเขาไปมีเรื่องกับช่างอีกคนนึง

สาเหตุที่เขาเอาดาบไปฟันช่างสมชาย
ในเคป่วยทางจิตมายี่สิบปีแล้วนะคะ

สมองได้รับการกระทบกระเทือน
แล้วก็รักษามาตลอด
ในเคก็จะดีบ้างร้ายบ้าง

ทีนี้ตำรวจก็เลยยังไม่แจ้งข้อหาอะไร
เพราะในเคเป็นผู้ป่วยจิตเวท

ตรวจสอบข้อที่จริงก่อนว่าป่วยทางจิตเวทจริงไหม

ถึงจะว่ากันเรื่องของการแจ้งความดำเนินคดี

ใช่ค่ะหลายครั้งที่คนก่อเหตุเป็นผู้ป่วย
ก็ไปรักษาก่อนแล้วก็มารับโทษทางอาญา
แล้วทางพ่อแม่ผู้ปกครองคนที่เขาดูแล

อย่างนี้ความเสียหายค่ารักษาพยาบาล

ถ้าในเคป่วยจิตเวทแบบนี้จริงเนี่ย

คือแล้วพ่อก็ดูแล้วอายุก็ไม่ใช่น้อยอะ

พ่อจะอยู่ดูแลลูกได้ขนาดไหนใช่ไหม

ก็นี่ถึงขั้นขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้าน

แล้วมาแทงมาฟันเขาเนี่ยจนบาดเจ็บเนี่ยนะ